พายุโซนร้อนโคลินได้พัดขึ้นฝั่งที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐแล้ว
ทำให้เกิดฝนตกหนักและประชาชนหลายพันคนไม่มีไฟฟ้าใช้
ในขณะที่ออสเตรเลียยังคงมีคลื่นสูงตามชายฝั่งของนครซิดนีย์
แล้วก็มีฝนตกหนักในรัฐทัสมาเนีย
ทางการได้ประกาศเตือนน้ำท่วมในหลายพื้นที่ครับ
นี่ก็เป็นสภาพของแม่น้ำเซาท์เอ็กซ์ในรัฐแทสมาเนียของออสเตรเลียที่ไหลเชี่ยวกรากนะครับ
หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักมีคลื่นลมแรง
จากอิทธิพลของพายุที่เพิ่งพัดกระหน่ำรัฐนิวเซาท์เวลส์
ตะวันออกของประเทศในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง
โดยสำนักอุตุนิยมวิทยาได้ออกคำเตือนน้ำท่วมในบางพื้นที่ของแทสมาเนีย
ในขณะที่หน่วยกู้ภัยสามารถเข้าไปช่วยหญิงที่ติดอยู่กลางกระแสน้ำได้หนึ่งคน
แต่ยังคงหาผู้สูญหายอีกหนึ่งคนอยู่
นายมัลคอมเทิร์นบูนะครับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียก็ได้หยุดการหาเสียงชั่วคราว
แล้วก็ลงพื้นที่ไปที่เมืองพิกตอนทางตะวันตกเฉียงใต้ของนครซิดนี่
หลังจากเมืองดังกล่าวเสียหายอย่างรุนแรง
ผู้นำออสเตรเลียได้ประกาศให้เงินช่วยเหลือฉุกเฉินในพื้นที่ประสบภัย
ขณะที่ชายหาดทางตอนเหนือของนครซิดนี่ยังคงมีการว่างกระสอบทราย
และมีบ้านสิบหลังที่เสี่ยงต่อการถล่มลงในทะเล
โดยหน่วยกู้ภัยพยายามค้ำยันบ้านเหล่านี้เอาไว้
เนื่องจากว่าตลอดคืนนี้คาดว่าจะยังคงมีคลื่นสูง
จนถึงขนาดนี้มีผู้เสียชีวิตจากพายุฝนพัดถล่มไปแล้ว สี่ คน
ศูนย์หายอีกสามคนนะครับ
ขณะที่รัฐฟอริดาของสหรัฐก็ได้เกิดฝนตกหนัก
คลื่นลมแรงจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนโคลิน
ทำให้ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินใน สามสิบสี่ เขต
ประชาชนหลายพันคนไม่มีไฟฟ้าใช้
ตอนนี้พายุกำลังเคลื่อนเข้าสู่รัฐจอร์เจีย
และตอนใต้ของรัฐจอร์เจียถูกพายุฝนจากพายุโซนร้อนโคลินพั
จนทำให้บางพื้นที่ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายที่สำคัญ และคาดว่าพายุโคลินจะอ่อนกำลังลงในวันพรุ่งนี้ครับ